เอาล่ะได้เวลาของแฟนตลอดข่าวจะได้เฉิดฉายกันแล้วนะคะ
วันนี้ถึงทีของพี่น้องสองคนนี้เขาเป็นสายแดนซ์
จะเต้นได้พริ้วขนาดไหนไปดูกัน
ถ้าไปหาซับตึงก็ตึงไม่ตัดยาวไม่ต้องตึงเอเชีย
ไม่ยอมกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ ยอด
ตอนแรกเต้นอยู่บนพื้นมันไม่สะใจ
ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ยังไม่ถึงขั้นอายุที่เขาผับได้เลย

เก้าอี้โต๊ะจะพังลงมาไอ้หนู
เขาเรียกว่าไม่ธรรมดาอยากจะโชว์ไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราก็เลยอยากจะมอบของ

ก็ต้องขอบคุณด้วยที่ส่งคลิปมาร่วมสนุกกัน
ส่วนท่านใดอยากจะโชว์ความสามารถ

ก็ยังร่วมสนุกกับแฟนเพจตลอดข่าวได้ค่ะ